มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ฟิล์มธนพัฒน์นั่นเองแล้วก็พี่บีเนาะ
ด้วยความว่าอินเกินอินกันเหลือเกินนะคะ
จากละครเรื่องเมียหลวงนั่นเอง

หลายคนก็อยากให้คู่นี้จิ้นกัน
เพราะว่าอะไรตอนนี้พี่บีเขาก็โสดนะคะ
ว่าอย่างนั้นก็เลยให้แฟนคลับฟินกันสุดเลย

แล้วก็ประกาศว่าคบฝ่ายหญิงแล้วนะคะ

ก็เลยรู้สึกว่าเราเราไม่เห็นต้องซีเรียส
หรือตกใจอะไรกับข่าวแบบนี้ครับ

เล่นกันอาจจะดูเหมือนแฟนจริง

จนทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกันจริง

ใครที่จะเข้ามาจริงก็ต้องเข้าใจใน
ในการทำงานของเราด้วยครับ
เป็นแค่พี่น้องก็ยืนยันคำเดิมอีกแล้วแหละ

มีนักแสดงหนุ่มสายโอป้า

ซึ่งฟิล์มนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในรายชื่อ
ที่โดนกล่าวถึงด้วยเหมือนกันนะฮะ

ว่าจริงหรือเปล่าฟิล์ม

ผมมีความสุขแล้วแค่แฟนคลับมาเจอ
แค่มาถ่ายรูปด้วยกันไม่ต้องซื้ออะไรมาให้ก็ได้

ผมผมรู้สึกว่ามันมีค่าเท่ากันหมดเลย

เขาจะถามว่าแบบอันนี้ชอบไหมอันนี้ชอบไหมผมว่า
อะไรก็ได้ผมผมพูดเลยว่า

อยู่ที่ใจให้อะไรก็เอานะ